ไปดูบรรยากาศที่สารรัฐธรรมนูญ
ก่อนที่สารรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัย

บรรยากาศที่สามรัฐธรรมนูลเป็นอย่างไร

แต่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรรคอนาคตใหม่ไม่ได้ส่งคนมาฟังคำวินิจฉัยคดีที่นี่นะครับแต่ได้มีการนัดหมายรวมพลทั้งมวลชนและแกนนำ
ให้ไปร่วมฟังคำวินิจฉัยณที่ทำการพรรคแทนครับ
ซึ่งในเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญ
นัดอ่านคำวินิจฉัยในคดีที่กกตยื่นคำร้องขอให้พิจารณายุบพรรค
อนาคตใหม่จากกรณีที่พรรคกู้เงินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท
จากนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคนะครับ โดยกกตเห็นว่าการกระทำดังกล่าว
ฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบสอง ตามกฎหมายว่าตามกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ
ที่มีสาระสำคัญระบุว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่ง
ในพรรคการเมืองรับบริจาคเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
จึงขอให้ศาลวินิจฉัยยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดครับ
ซึ่งที่มาที่ไปของคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า
ในขณะที่นายธนทรได้ไปบรรยายที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย
โดยนายธนาธรกล่าวตอนหนึ่งว่าในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง
ตัวเองได้ให้พักกู้เงินจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท
เนื่องจากพรรคไม่สามารถระดมทุนได้ทันตามกรอบเวลาของกฎหมายนะครับ
ต่อมานายธนทรได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินของตัวเองด้วยว่า
พรรคอนาคตใหม่เป็นลูกหนี้ของตัวเองจากการให้กู้เงินสองสัญญา
โดยสัญญาแรกเป็นวงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท
และสัญญาที่สองวงเงิน สามสิบ ล้านบาท
ทำให้ตัวเลขเงินกู้ส่วนนี้นับรวมกันได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เองก็เป็นเหตุให้นายศรีสุวรรณจัญญานะครับ
เขายื่นคำร้องต่อกกตขอให้ตรวจสอบเรื่องของการกู้เงิน
และท้ายที่สุดกกตก็เห็นว่าเรื่องนี้น่าจะเข้าข่ายการกระทำความผิด
จึงได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคในที่สุดครับ
สำหรับคดีนี้นะครับมีแนวทางคำตัดสินอยู่หลายแนวทางด้วยกันครับ
เช่นสั่งให้ยุบพักและตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคทั้งหมด
วินิจฉัยว่ามีความผิดแต่ก็ไม่ถึงขั้นยุบพรรค
และให้กกตไปดำเนินคดีอาญา
ที่มีทั้งโทษจำคุกปรับและสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งแทน
หรือสุดท้ายนะครับคือสั่งไม่ยุบพรรคและไม่พบว่ามีความผิดครับ
โดยขณะนี้นะครับศาลอยู่ระหว่างการจัดทำคำวินิจฉัยกลางนะครับ
ก่อนที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์
เพื่ออ่านคำวินิจฉัยคดีนี้ในเวลา สิบห้านาฬิกาครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่ครับ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมก็รอติดตามไทยรัฐตลอดทั้งวันนี่แหละครับ
เพราะว่าช่วงบ่ายประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
จะมีรายการพิเศษนะยุบไม่ยุบพักอนาคตใหม่
จัดรายการโดยอาจารย์สุภาพคลิกขจายกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับ